หลวงพี่เข้ามาในบ้านก็ไม่นั่ง
ยืนแบบเดินเข้ามาปุ๊บก็มายืนคุย

โปรดติดตามต่อไป

หลวงพ่อก็เลยบอกว่า อะโอเค

เน่า คือหนิงไม่เคยลืม

บอก ก็คือว่าเป็น หมอให้ คืออะไร

เป็นเคล็ด สาวได้สาวเอามึงอยากได้อะไร อ๋อสาวได้

สาวสาวเอาเป็นได้สาวมาสาวมา

เวลาได้แล้วให้เอาแล้วใบ

เป็นตะปูออกมา แล้ว อืม

อันนี้ไม่ได้โกหกนะคือหนิงไม่รู้จะโกหกไปเพื่ออะไร

เฮ้ยพระเล่นกลมาเฮ้ยแต่ไข่กูไปซื้อมานี่ว่ะ

เสร็จแล้วเนี่ยหลวงพ่อก็เลยบอกว่า
ร่างเนี่ยไม่ไม่ไม่มีอะไรแล้วนะข้างในเนี่ย

ใช่เขาบอกที่เห็นเนี่ยมีแต่ร่างนะ
คือคือแบบว่าคนที่ทำหมอเนี่ย
เขาส่งผีส่งอะไรมากินตับไตไส้พุงหมดแล้วนะ
นิงไม่เชื่อคือนิงไม่เชื่อแต่ก็ฟังไปอย่างนั้น
หลวงพ่อก็บอกว่าไม่เกินสามวันเจ็ดวันเนี่ย
เขาต้องไปแล้วนะต้องต้องร่างนี้จะดับแล้ว

ช่วยอะไรไม่ได้แล้วคือมาเนี่ย สายแล้วค่ะ เฮ้ย เหรอ
เพราะว่าเป็นอย่างที่เขาบอกว่าเป็นตัวเงินตัวทองมาอะไรอย่างเงี้ย อะโอเค

มาทวงไงคะเหมือนกับว่ามาเตือนสองรอบสาม
รอบละมา ขอแล้วก็ให้ตัวเงินตัวทองเป็นตัวแทนของเล็กนี่แหละ
น่าจะประมาณนั้นเหมือนเขาโกรธจัดอะ

เชื่อว่า ร่างกายที่เรียกไม่มีตับไตไส้พุง
ขากลับเนี่ยหนิงก็แวะโรงพยาบาลมันโรงพยาบาลเอกชนแถวนั้น แล้วเสร็จแล้วหนิงก็บอกเฮ้ยพี่หนิงอยากรู้ว่าว่ามันจะ อืม
นิงก็ไปบอกไปเล่าเรื่องคร่าวให้หมอฟังว่า
พระบอกว่าไม่มีข้างในไม่มีตับไตไส้พุง

นิงเป็นคนไปเจรจากับหมอเองนะคะ

หมอบอกว่า ก็โอเคนี่ปกติดีไม่มีอะไร

นิงรอวันเลยดูว่าพี่เล็กจะตายจริงป่ะ

เดี๋ยวนะไปเอาย้อนกลับมาก่อนนะ
สรุปไปดูไปเอ็กซาเรย์เนี่ย

คือทางวิทยาศาสตร์บอกว่ามีเห็นหมด

ทำอยู่อย่างเงี้ยตลอดไม่ไม่ สาวได้สาวเอาอยู่นะ
อยู่ไงไม่หลับไม่นอนอยู่อย่างนี้อยู่อย่างนี้ตลอดเลย

วันที่สี่มันมีคนมาตามที่ตู้อะค่ะเหมือนกับว่ามาบอกกับเพื่อน
ช่วงนั้นเป็นประมาณบ่ายสามคือพวกเรางานเข้าบ่ายสามโมงใช่ไหมคะ
มีคนมาตามบอกว่าเออเนี่ยเล็กเสียแล้วนะจะเผาที่วัดชัยมงคลจะ
ศพที่วัดชัยมงคลบอกว่าถ้าใครว่างก็ไปงานศพเล็กหน่อยนะอะไรเงี้ย โหตกใจหนิงไปเลยหนิงบอกเฮ้ยพี่กุ้งหนิงหนิงไปนะ ช็อกไหม
แต่หลวงพี่บอกว่าศพเนี่ยตายไม่ธรรมดาตายไม่ปกติ
นะคือแบบว่ามันอย่างเงี้ย เก็บไว้ไม่ได้เก็บไว้ไม่ได้ค่ะต้องต้องเผาเลยที่ เก็บไว้ไม่ได้สวด
วันนั้นมันจะต้องมีศพตอนห้าโมงเย็นนะคะจะมีศพ
เผาไงเพราะฉะนั้นเราต้องรีบเผาก่อน

อะหลวงพี่ก็ทำพิธีนู่นนี่นั่นเสร็จ
อุ้ยหนิงก็ไปนั่งวันนั้นมีคนไปไม่ถึงสิบคน
คนแถวบ้านไปก็ไปตั้งอนาถามากเลยอะ

พ่อกับแม่เขาว่าขออนุญาต

คืออะไร เอาไฟช็อตให้มันไหม้ให้

ช็อต ให้มันไหม้อะเพื่อจะได้เก็บกระดูกค่ะให้มันไหม้

เพื่อที่ว่ารอเอากระดูกกลับบ้านไงคะวันนั้นน่ะ

สับปะเลอก็ไปเจอตะปูมันโผล่มาที่

พ่อแม่เขาไปทำพิธีลอยอังคาร

นี่คือระยะเวลาแค่สามสี่เดือนเองนะคะ

คือตอนแรกก็อยากจะไปทำนะ
อยากไปทำแต่ว่ามันมาสะดุดตรงที่

แต่ว่าหนิงรับไม่ได้จริงกับการที่ต้องไปทำเข้าพิธีแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

แต่ถ้าย้อนกลับไปสมัยคุณเป็นเด็ก เจ็ดแปด ขวบเนี่ย

คุณก็เคยเห็นเรื่องราวของคุณสัยมาแล้ว

คือตอนนี้หนิงเขียนหนังสืออยู่เยอะใช่ไหมคะ
แล้วหนิงก็ได้ยินคนในโซเชียลพูดเรื่องคุณไสยเรื่องลงของเราจะบอกว่าเราไม่เชื่อ

ถ้าเราไม่เชื่อเรื่องของนี้แล้วไอ้สมัยที่เราเจอเด็กที่เราเจอมันคืออะไรวะ
ก็ตอนนั้นหนิงมีญาติผู้ใหญ่นะคะ
เขาจะไปขอสะพ้ายที่จังหวัดสุรินทร์
ทีนี้พี่คนนี้เขา
เขาต้องเป็นสะพ้ายเราเนี่ยแหละค่ะ

มันเป็นบ้านที่แบบชนบทมากไม่ค่อยมีบ้านคน
แล้วก็มันเมื่อสมัยก่อนนะมันไม่มีอะไรเลย
เสร็จแล้วพี่นางเนี่ยแกก็พาหนิงเนี่ยไปเดินเล่น
มันก็ดูท้องไร่ท้องนานู่นนี่นั่นไปไปกับอาผู้ชาย
ทีนี้หกโมงแล้วมันมันเหมือนโพเพอะค่ะ

ก็บอกว่า เฮ้ยเข้าบ้านเร็วเข้าบ้านเข้าบ้านเลย
เดี๋ยวไม่ดีไม่ดีอะไรอย่างนี้

พอเข้ามาเนี่ยหนิงก็ถามว่าทำไมต้องรีบเข้าบ้าน

ตอนโพเพเนี่ยมันจะมีคนปล่อยของกัน

ไม่รู้ว่ามันคืออะไรสมัยเด็กเรายังไม่เข้าใจไงฮะ
บอกว่าคนเขาเล่นของเล่นอะไรอย่างนี้ปล่อย

ความ เข้าใจของหนิงคิดว่ามันคือผีปล่อยผีปล่อยอะไรใช่ไหมคะก็เลยเข้ามาในบ้านพอหกโมงเย็นเนี่ยคือทุกบ้านจะปิดหมดเลยปิดประตูนอนกันไวมาก นอนไม่นอนไม่รู้แต่ว่าปิดหน้าตูหน้าต่างละไม่คือไม่ออกมาข้างนอกค่ะอืม อืมอืม
บ้านค่ะในระแวกใกล้เคียงกันจะรีบปิด
แล้ว พี่

เทียนไปลนให้มันเป็นน้ำตาเทียนนะคะ

รูที่แบบมันมีช่องมีรูโหวเนี่ย

น้ำตาเทียนอุดตามรูตามซอกต่างเนี่ยนะ

เพื่อไม่ให้ของมันเข้ามาตาม ตามซอกตาม ใช่ค่ะ

ปล่อยของแล้วทีนี้ของมันจะมาตามช่องตามหลืบ

ที่ปู่กับย่าต้องไปแต่งงานผู้หญิงคนนี้

สิบเจ็ด สิบแปด สิบแปด สิบเก้า ประมาณนี้เป็นเทพี
ผู้ชายในหมู่บ้านมาชอบพี่นาเขาไม่ชอบ
เขาก็เลยผู้ชายคนนี้ก็เลยทำของใส่
ให้แบบบ้าบอไปอย่างเงี้ยเป็นคนบ้าเสียสติ
วิ่งแก้ผ้าไปตามทุ่งตามนาอะไรอย่างเงี้ย
เคยตามพ่อแม่ไปตลาดแล้วจู่ก็แก้ผ้าวิ่งในตลาดเนี่ย
อันนี้ฟังเขาเล่าเสร็จแล้ววันนั้นนะคะรุ่งขึ้นอีกวันหนิงก็เลยบอกว่าเฮ้ยหนิงจะกลับบ้านแล้วหนิงยังเด็กกันนะอยากกลับบ้านปู่ย่าพากลับบ้านหน่อยก็บอกยังกลับไม่ได้พรุ่งนี้จะต้องทำพิธีผูกข้อไ
ข้อมือ พอผูกข้อไม้ข้อมือเสร็จปุ๊บวันที่สามเนี่ยเราจะต้องกลับละเราก็กำลังช่วยพี่เขาเนี่ยพับผ้าเพื่อจะลงกระเป๋า
จู่พี่นาเนี่ยเขาก็อยู่ก็พุฟภาษาอะไรก็ไม่รู้พุฟผม

แกล้งทำของใส่ผู้ชายคนนี้ทำของใส่พี่นาโดยเฉพาะเลยแบบ
เล่นโดยเฉพาะโดยตรงตรงตัวเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทำให้บ้าเพื่อจะได้ไม่ต้องมีใครมาชอบไม่มีใครมาขออะไรอย่างนี้

ผมก็จะทำให้คุณ ไม่ต้องได้ใครเลย ก็ไม่ต้องได้ใคร
ทีนี้วันนั้นเราก็เลยพารุ่งขึ้นอีกวันแล้วก็พาเธอเข้ากรุงเทพมาด้วยกันค่ะ
แล้วอาหนิงก็พาเขาไปรักษาหนิงก็ไปเห็นพิธีหลวงพ่อก็เอาน้ำมนต์ลาดลาดลาดลาดลาดลาดอะไรอย่างเงี้ย

ปัจจุบันนี้แกก็หายเป็นปกติแล้ว
เขาก็มันก็สามสิบกว่าปีแล้วอะค่ะ
คุณเชื่อไหมว่าเรื่องราวของคุณสัยนี่มีจริง?
ไม่อยากเชื่อแต่ว่ามัน อะไรที่หนึ่งเห็นมันคืออะไรก็ต้องบอกว่ามันมันมีคืออย่างนี้คุณหนุ่มหนิงกำลังคิดว่าสมัยก่อนคุณไสยแรงมากมีจริง เพราะว่าคนในยุคก่อนยุคโบราณนะหนิงเชื่อว่าเขามีวิชาอืม
แล้วปัจจุบันนี้คนรุ่นนั้นตายไปใช่ไหมคะ
ของมันก็ต้องตายไปตามของ เสื่อม ไปอ่าเสื่อมกันไป หายไป

ถ้าเป็นอดีตถ้าถามตอนนี้น่าจะเชื่อว่า

ปล่อยคนที่เขาเล่นของเล่นอาคมอะไรอย่างนี้คะ

เขาจะปล่อยกันเนี่ยนะเป็นวันพระวันโกนอะไรอย่างเงี้ย
เป็นเพราะว่าคนที่เล่นของมีวิชาอาคมเนี่ย

เขาจะร้อนที่ใช้คำว่าร้อนวิชา

คือมันจะแตกซ่านในตัวแล้วของจะเข้าตัว

มันก็จะเป็นลมเพลลมพัดไปโดนใครบ้างก็ไม่รู้

อย่างเช่นวันพระวันโกนเนี่ย
ของที่มีอยู่กับตัวอย่างพวกผีพวกวัฒนุพวกนี้

แล้วแต่ว่าอันนี้มุมมองอีกสองแบบที่เขาว่ากัน

แล้วได้มีการกลับไปตามหาสีพึ่ง
แล้วก็ได้ที่ทางหมอผีเขาให้มาไหม

ก็คือพ่อแม่เขาต้องจัดการต่อไป

เคยมีข่าวคราวหรือมีใครที่เจอวิญญาณพี่เขาบ้างไหม?

ไปรักษาสัญญาก็ไม่น่าจะมีอะไร

ทำให้เขารุ่มหลงงมงายมา

คุณเห็นมากับตาทั้งหมดนะที่คุณเล่าเนี่ย

หนิงเขียนไว้ตั้งแต่เจ็ดปีที่แล้วในหนังสือ

วันหลังหนิงก็เลยมามาเล่าเรื่องแบบนี้

เกี่ยวกับเรื่องคุณสัยเรื่องโรงของ

แต่ก็มีคนอื่นที่มาแชร์ประสบการณ์ของคุณ

บางทีก็เหมือนกับป่วยตายแต่จริงไม่ได้ป่วย

แล้วก็ถือว่าเป็นคนที่เคยทำงานบริการมาก่อน
วันนี้ไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับในวงการแล้ว

แต่รุ่นน้องที่คุณบอกว่าคุณยังคลุกคลีอยู่

หรือไปเอาเงินเข้ามาด้วยวิธีที่ไม่โอเค

แต่นิงอยากจะบอกว่าจงเชื่อมั่นในตัวเอง
เชื่อมั่นในศักยภาพเองไม่ต้องไปหาหมอเจ้าเข้าทรงที่ไหน
ขอพรกับตัวเองได้แน่นอน
เพราะทุกวันนี้ก็ขอพรกับตัวเองก็โอเคนะคะ

ทำให้หนิงรู้เลยว่าเฮ้ยเราไม่จำเป็น
เพราะสมัยนี้มันมีแต่พวกหลอกเงินกันถูกไหมคะ
อาจารย์นู่นอาจารย์นี่จริงเปล่าก็ไม่รู้แล้วมาหลอกตังค์อย่างเงี้ย
เราไปเชื่อเขาพอเราเชื่อเขามาก

ไม่ว่าคุณเชื่ออะไรสิ่งนั้นก็จะเกิดขึ้น

แต่อาจจะน้อยลงไม่เหมือนสมัยก่อน

หนิงเนี่ยเคยอยู่ในมุมมืดที่สุดของสังคม

อย่างที่บอกครับว่าเรื่องมูเตรูไม่เข้าใครออกใคร

ว่าวันนี้เราไม่ได้สนับสนุนให้คุณทำนะฮะ

ที่มาแชร์ประสบการณ์ให้เราฟังในค่ำคืนนี้

ได้ สวัสดี ค่ะ ขอบคุณค่ะโอเคครับขอบคุณครับ หนิงครับ

ครูบาไม่ใช่แปลว่าแก่แล้วมีไม้เท้านะ
ไม่ใช่แปลว่าเท่าแล้วจะต้องใช้ไม้เท้า

เพื่อจะทำให้เรามีสติในการก้าวไปในทุกเรื่อง
นะครับมาปิดทองอธิษฐาน

ท่านเป็นมือทำงานนี่ต้องปิดที่มือท่านด้วย
ขอให้มือเราจงมีกำลังในการทำงาน
ขอให้มือของเราจงเป็นมือที่ทำงานสำเร็จดุจที่ท่านทำนะ